เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ต้องเตือนภัยหน่อยนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านเขากำลังหวาดภาวะเรื่องของแมงก้นกระดก
ตอนนี้แพร่ระบาดกันหนักในพื้นที่จังหวัดชุมพรค่ะ
เขาก็เลยวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าช่วยหน่อยช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านพอถูกแมงก้นกระดกนี้แล้วมันเป็นแผลผู้พองเลยนะคะ
แล้วก็มีคนโดนไปแล้วหลายรายนี่แหละค่ะ
นี่ไงเวลาโดนโดนที่หน้าเลยคุณ
สังคมออนไลน์เขาแชร์เรื่องราวเตือนภัยจากแมงก้นกระดกนะคะ
กำลังแพร่ระบาดกันอย่างมาก
มีชาวบ้านหลายรายในพื้นที่ป่าสวนและในเขตตัวเมืองชุมพรถูกกัด
จนเป็นแผลไหม้ผู้พองที่ผิวหนัง
ประชาชนในพื้นที่ตอนนี้เขากลัวกันหมดแล้วอะค่ะ
กลัวว่าจะได้รับอันตรายค่ะ
ทางด้านของนายมานาชัยกฎทรัพย์ชาวตำบลตากแดดอำเภอเมืองชุมพร
เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังแบบนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่า
เคยถูกแมลงก้นกระดกกัดมาแล้ว
พิษของแมลงก้นกระดกรุนแรงมากครับ
โดยเฉพาะคนที่แพ้เนี่ยอาการมันจะหนักมาก
ล่าสุดภรรยาของเขาเองเนี่ยเพิ่งจะโดนกัด
เนื่องจากว่าแมลงหล่นลงมาจากเพดาน

แล้วก็กลายเป็นแผลไหม้ลามทั้งตัวเลยนะครับ
ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเป็นช่วงที่พบแมลงก้นกระดกมาก
และปีนี้มีการแพร่ขยายพันธุ์มากกว่าทุกปีที่ผ่านมาด้วย
นายมานาชัยเขาก็บอกว่าเขาใช้ขวดพลาสติกดัดแปลง
เป็นที่ดักจับแมลงได้ถึงคืนละมากกว่าร้อยตัว

จากนั้นก็ต้องใช้น้ำยาล้างจานผสมน้ำฆ่าให้ตาย
และยังต้องคอยระวังไม่ใช้มือไปบี้
หรือไปถูกตัวแมลงก้นกระดกนี้เด็ดขาด

จะทำให้แผลลุกลามได้นะคะ

เป็นร้อยครับ ร้อยขึ้นแน่นอน

เฉพาะเมื่อคืนผมสังหารไปประมาณ

ผมอยากให้หน่วยงานรัฐที่ว่าเกี่ยวข้องกับแมลง
ช่วยให้มาดูแลหน่อยหนึ่งเพราะว่าสถานที่ที่ว่าประชาชนใช้ประโยชน์เยอะ
เช่นสนามกีฬา ตลาด

ให้มาพ่นยา

หลังจากนายมานะชัยดักจับแมลงก้นกระดกแล้วก็นำไปโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์กันเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ามีชาวบ้านหลายพื้นที่ในจังหวัดชุมพรก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน
และยังโชว์ภาพบาดแผลจากการถูกแมลงกัด
รวมทั้งยังพบว่าในเขตเทศบาลเมืองชุมพร
อย่างเช่นห้องน้ำสาธารณะ สนามเด็กเล่นเนี่ยจะมีแมลงเหล่านี้มาอาศัยเป็นจำนวนมากค่ะ
ตอนนี้ก็เลยอยากเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับประชาชนด้วย
เรื่องการดูแลรักษาตัวหลังถูกกัดและการดูแลที่พักอาศัย
เพราะปีนี้มันพบการแพร่ระบาดมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาจริงๆ คือมันอันตรายมากคุณแล้วยิ่ง
อย่างที่เขาบอกว่าไปเจอตามสนามเด็กเล่นเด็กไม่รู้ไงบางทีไปจับ
โดนมันกัดหรือโดนพิษของมันขึ้นมาเนี่ยเด็กๆผิว บาง มาก มันไม่รู้หรือบางครั้งมันมาไต่เรา ไม่รู้เราปัดเนี่ยโอ้ โหเสร็จเลย มันตัวนิด เดียวเองนะฮะ เออ ก็ โดนเลยนะ ฮะตัวนิดเดียวแต่รุนแรงมากกับพิษของมันนะฮะ ก็ต้องดูแลกันด้วยครับ ค่ะ